ส่วนรายงานพิเศษจากอิสราเอลในวันนี้นะคะ คุณชัยรัตน์ถมยาจะพาไปดูความก้าวทันโลกของอิสราเอลค่ะ
ทั้งเรื่องของการใช้เทคโนโลยีผลิตพลังงานสะอาด รวมทั้งการเติบโตของสตาร์ทอัพ
ซึ่งใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ที่นี่ก็คือชายหาดในกรุงเทลอาวิฟเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลนะครับ
ทางด้านหลังของผมที่เห็นอยู่นี้ก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
จะว่าไปแล้วอิสราเอลก็มีลักษณะที่คล้ายๆกับประเทศสิงคโปร์เพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะครับ
เป็นประเทศที่เล็ก ไม่ค่อยที่จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากเท่าไหร่นัก
ดังนั้นจึงมีนโยบายที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในการที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าปัจจุบันอิสราเอลเฉพาะที่กรุงเทลอาวิฟแห่งนี้
ได้กลายเป็นศูนย์กลางของธุรกิจสตาร์ทอัพที่สำคัญติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า ของโลก
และดูเหมือนว่าธุรกิจสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นที่กรุงเทลอาวิฟแห่งนี้
มีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
หาดทรายสายลมแสงแดด เทลอาวิฟได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์แห่งการท่องเที่ยวและอาหารเลิศรส
แต่ว่าขณะเดียวกันเทลอาวิฟก็กำลังเป็นที่จับตามองถึงการเป็นแหล่งของธุรกิจสตาร์ทอัพ
ไม่ต่างจากเบอร์ลิน ลอนดอน สต็อกโฮม หรือซิลิคอนแวลลีย์
ไม่ไกลจากชายหาด บรรดานักธุรกิจนักลงทุน นักถอดรหัส และผู้หลงใหลในเทคโนโลยี
มารวมกันตามที่ประชุมเทคโนโลยีที่จัดทั่วเมือง
จำนวนได้เพิ่มขึ้นเรื่อยในช่วง สิบ ปีเพิ่มเป็น สอง เท่า
Some cultures that if you failed, you will never get a second chance. While in Israel, if you failed, that's good. You learn something. มอตตี้บอกว่าบางที่เมื่อพลาดแล้วไม่มีการให้โอกาสใหม่ แต่ในอิสราเอลถ้าคุณล้มนั่นคือสิ่งที่ดี
แต่ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ไม่เหมือนใคร ตรงที่มันบังคับการทำงานเอง
โดยจะมีฐานที่มีที่เก็บโดรน มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ แต่เมื่อมีการกำหนดภารกิจแล้ว โดรนจะทำงานด้วยตัวของมันเอง โดยมนุษย์ไม่ต้องเกี่ยวข้อง
ล่าสุดบริษัทสามารถระดมทุนได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
โดรนลำนี้ใช้งานในการรักษาความปลอดภัย รวมถึงในอุตสาหกรรมเหมืองแร่และการสำรวจทางภูมิศาสตร์
บริษัทนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกลุ่มของคนที่เคยเป็นทหารด้วยกัน ซึ่งมักจะเป็นจุดเริ่มของธุรกิจสตาร์ทอัพ ในอิสราเอล Inspection.
Unit uh, had nothing to do with drones. Um, ยาเฮลนอฟ รองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจบอกว่า จุดร่วมของผู้ก่อตั้งก็คือเราอยู่ในหน่วยทหารเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโดรนเลย
แต่ก็พอจะมีความรู้เรื่องนี้บ้าง และเรารู้จักกันดีพอที่จะร่วมทำธุรกิจด้วยกัน
ทรัพยากรธ รรมชาติอย่างเดียวที่ เรา มีและทรง พลัง ก็คือ ส มอง ม นุษย์ เนื่องจาก เราต้องหลัง พิง ฝา จึ งเป็นแรง บังคับ ให้เรา ต้องคิด สร้างสรรค์ เราไม่มีทาง เลื อก ส่ วนผสม ของการ ลงโทษเหล่า นั้นเอง ผ ลัก ให้ เราก ลายเป็นประ เทศแห่งธุรกิจสตาร์ทอัพ No mining, no oil, no stuff like that. The only resource, the only natural resource that we have is the most powerful one, the human brain. And we are pinpoint to the wall and we are forced to innovate. We have no other choice. Combination of those.
ฮิยาบอกว่าถ้าเทียบรายได้ต่อหัว อิสราเอลมีเงินลงทุนมากกว่าสหรัฐถึง สาม เท่า
แหล่งทุนมาจากคนที่เคยอยู่หน่วยทหารเดียวกัน หรือว่าเครือข่ายอื่น มันสามารถทำให้ระดมทุนได้ไม่ยาก
ท่ามกลางกระแสการต่อต้านภาวะโลกร้อนนะครับจึงทำให้อีกหนึ่งธุรกิจเป็นที่น่าจับตามองนั่นคือธุรกิจพลังงานหมุนเวียน
ที่จริงแล้วอิสราเอลนั้นมีภูมิประเทศบางส่วนที่เป็นทะเลทรายนะครับมีแสงแดดตลอดทั้งปี
บวกกับเทคโนโลยีที่มีการคิดค้นพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความก้าวหน้า
น่าจะทำให้อิสราเอลกลายเป็นมหาอำนาจทางพลังงานแสงอาทิตย์ได้
แต่ว่าสถานการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับเนื่องจากว่าติดขัดในเรื่องของขั้นตอนของทางราชการ
จึงทำให้นักพัฒนาแล้วก็นักลงทุนนักคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์
ย้ายฐานการผลิตออกไปนอกประเทศ แต่สำหรับภายในประเทศแล้ว
ก็ยังไม่หยุดยั้งในเรื่องของการพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆมากมาย โดยล่าสุดครับมีความพยายามที่จะสร้าง
หอคอยพลังงานแสงอาทิตย์ที่สูงที่สุดในโลกครับ
นี่คือหอคอยผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่สูงที่สุดในโลก
มันตั้งอยู่ที่ทะเลทรายเนเกฟ อิสราเอลตั้งเป้าผลิตพลังงานหมุนเวียน
มาใช้ให้ได้ร้อยละสิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนี่คือโครงการแห่งอนาคตขนาดใหญ่
คาดว่าการก่อสร้างจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งจะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ สามร้อยสิบ เมกะวัตต์
ที่มากพอจะใช้ในกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือน หรือว่าร้อยละห้าของประชากรทั้งประเทศ
Is, uh, is what's called concentrated solar power, which means we have อิหร่านอธิบายว่า ที่นี่เรียกว่าสถานีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบเข้มข้น
ส่งไปยังหอคอยด้านหลัง ซึ่งมีความสูง สองร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในโลก
บนยอดก็จะมีหม้อต้มที่จะรวบรวมแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นความร้อน
ต้มน้ำจนได้ไอน้ำไปหมุนกังหันผลิตพลังงาน
สาเหตุที่ต้องสร้างเป็นหอสูง ก็เป็นเพราะว่าสัดส่วนของที่ดินที่โครงการได้รับ
อธิบายว่าสาเหตุที่ต้องทำเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโลก
ไม่ใช่เพราะว่าอยากสร้างสถิติโลก แต่เพราะความหนาแน่นของแผงพลังงาน
ยิ่งวางกระจกติดกันมากเท่าไหร่
หอคอยก็จะต้องสูงมากขึ้นเท่านั้น
เพื่อไม่ให้มีการกวนกันของแสงที่ได้จากแผงในแต่ละแถว
รัฐบาลอิสราเอลต้องการให้ใช้ที่ดินให้คุ้มค่ามากที่สุด

นั่นก็ทำให้ต้องสร้างหอคอยให้สูง
และมีแสงอาทิตย์เกือบตลอดปี
แต่เมื่อมาถึงการติดตั้งอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในประเทศ

บรรดาบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีต่างไม่พอใจต่อขั้นตอนของรัฐ จนต้องย้ายไปทำในต่างประเทศ
Sunshine. Israel has the potential to be a, a sunshine ลี ฮีโกลเดนเบิร์ก ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของหน่วยป้องกันสิ่งแวดล้อมอิสราเอลบอกว่า
อิสราเอลยังล้าหลังกับการใช้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์
ซึ่งที่จริงสามารถจะเป็นมหาอำนาจในเรื่องนี้ได้ เพราะว่ามีแสงแดดอยู่เหลือล้น แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
แต่ถ้าเทียบกับเยอรมนีที่ใช้พลังงานหมุนเวียนถึงร้อยละ สามสิบห้า อิสราเอลยังใช้เพียงแค่ร้อยละ
จะเห็นได้ว่ารัฐบาลไม่ได้พยายามผลักดันมากพอในการไปถึงจุดหมายเล็ก
เราอยากเห็นการตั้งเป้าใหญ่ๆในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ต้องการเห็นแรงผลักดันจากรัฐบาลอิสราเอล
รัฐบาลอิสราเอลยังลังเลกับการให้ที่ดินผืนใหญ่ในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์
โครงการใหญ่ต้องการการเข้าถึงแก๊ส น้ำและไฟฟ้า ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ
เชื่อมต่อโรงไฟฟ้าที่อยู่ห่างไกลในทะเลทรายเนเกฟต้องใช้เวลานาน
การค้นพบก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่งทำให้อิสราเอลหันไปพึ่งแหล่งพลังงานนี้ถึงร้อยละเจ็ดสิบ
และส่งผลต่อการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน
แต่ก็ยังพอมีข่าวดีที่เพิ่งจะมีการผ่านกฎหมายเมื่อปีที่แล้ว

แล้วก็ให้ผลประโยชน์กับคนที่ต้องการติดแผงพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้าน

ยังคงต้องการการสนับสนุนที่จริงจังจากรัฐบาลต่อไป